ไฟไหม้ก็คือประมาณสักร้อยละเจ็ดสิบของร่างกายได้นะคะ
กว่าจะนำตัวลงมาเนี่ยทุลักทุเลเลยค่ะนี่นะคะผู้ชายคนนี้ตอนนำตัวลงมาได้เนี่ย
สลึมสลือยังพอที่จะรู้เรื่องก็นำไปส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปด
ให้รักษาอย่างเร่งด่วนนะคะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไป
ไปที่จุดที่พบผู้ชายคนนี้ค่ะก็คือที่เสาไฟต้นนี้
อยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อเอสเคมินิมาตรถนนเอกชัยซอยเจ็ดสิบหกแยกหนึ่ง
บางบอนกรุงเทพ บนยอดเสาไฟเนี่ยนะคะ
ยังมีเศษเสื้อผ้าของผู้ชายคนนี้ติดอยู่เลยอะค่ะ ส่วนหลังคาเสาไฟอยู่ใกล้ๆหลังคากันศาสตร์เห็นไหมคะ
หลังคากันศาสตร์เนี่ยมันจะมีช่องพอให้คนปีนขึ้นไปได้แล้วก็ทะลุขึ้นไปได้
เราก็เลยถามเรื่องนี้กับเจ้าของร้านที่อยู่ใกล้ๆนางสาวโชติกาปานจันทร์ค่ะ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเธอหลับอยู่บนชั้นสามของมินิมาตรนี่แหละ
สะดุ้งตื่นก็คือได้ยินเสียงเหมือนกับหม้อไฟระเบิดเสียงดังมากแล้วไฟก็ดับนะคะ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงร้องช่วยด้วยครับช่วยด้วยแบบนี้ค่ะเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง
เห็นขาของผู้ชายคนนี้ห้อยอยู่บนเสาไฟ เธอตกใจมากนะคะทำอะไรไม่ถูก
คนที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ข้างล่างก็เลยรีบเรียกตำรวจเรียกให้รถกระเช้าเพื่อช่วยผู้ชายคนนี้
ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงนะคะกว่าจะช่วยลงมาได้อะค่ะ
ได้ยินเสียงระเบิดปั้งค่ะ ใช่แล้วก็เหมือนแบบหม้อแปลงมันระเบิดแล้วก็ไฟดับไปประมาณแบบสองสามวิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ เขาก็ร้องแบบตะโกนช่วยด้วยครับช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ โอ้ ตอนที่เขาติดเหรอคะ นานไหมพี่
เป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาโดนเหมือนโดนไฟไฟแบบเหมือนมีไฟขึ้นที่ตัวเขาด้วยค่ะ
ใช่คือตอนเขาลงมาเสื้อผ้าเขาไม่มีแล้วอะค่ะ ใช่ค่ะ ใครนะคะ คือหลังเขาแบบเนื้อแบบชั้นนอกเขาก็แบบเหมือน ไม่ไหม้แบบเป็นแบบ ริ้วๆแบบหลุดออกมาค่ะ โอ้โหนี่นะคะ
ส่วนอีกคนนึงที่เขาก็เห็นเหตุการณ์เหมือนกันเขาเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงอยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุค่ะ
นางวีนาแซ่อึ้งอายุห้าสิบห้าปีนะคะเธอบอกว่าไปซื้อวัตถุดิบมาทำกับข้าวจากตลาดบางบอน
ก็จะไปขายที่หน้าบ้านน้องชายใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุเลยเธอขับรถเข้าไปในซอยเธอเห็นผู้ชายคนนี้เดินอยู่กลางซอยนะคะ
ตอนแรกกะว่าจะทักเพราะนึกว่าคนรู้จักแต่พอเข้าไปใกล้ใกล้ก็เอ๊ะอ้าวไม่ใช่นี่
ไม่รู้จักนี่เป็นใครก็ไม่รู้ก็เลยขับรถต่อไปเรื่อยไปถึงฝั่งตรงกันข้ามกับมินิมาตร
เธอก็เตรียมจะตั้งของตั้งร้านขายข้าวแกงนะคะแต่ผู้ชายคนนี้ค่ะที่เดินอยู่กลางซอยเนี่ยนะ
เดินข้ามสะพานมาแล้วพูดคนเดียวค่ะเธอบอกว่าพูดคนเดียวอยู่หลายรอบ
แล้วก็เข้ามาขอน้ำที่ร้านเธอดื่มนะคะเธอก็บอกว่าตอนนั้นบ้านน้องชายยังไม่เปิด
ยังไม่มีร้านไหนเปิดเลย ผู้ชายคนนั้นก็เลยตักน้ำในกระมังที่เธอกำลังจะล้างผัก
เอาน้ำในกระมังไปดื่มเธอบอกจะห้ามแล้วห้ามไม่ทันเธอก็อึ้งเธอก็ตกใจ
หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็เดินไปร้านสะดวกซื้อที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็พูดคนเดียวต่อค่ะ
คือพูดคนเดียวตลอดทางอะนะคะแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาอะไรเหมือนกับภาษาของประเทศเพื่อนบ้านอะ
หลังจากนั้นเดินไปที่เสาไฟเลยหน้าร้าน เอส เค มินิมาร์ท ครับ
แล้วปีนค่ะ ปีนค่ะตรงนั้นเนี่ยมีคนขายปลาท่องโก ปีนเลยเหรอฮะ
เขาเห็นว่าผู้ชายคนนี้กำลังปีนเสาไฟเขาตะโกนเรียกตะโกนห้ามนะคะ
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ฟังคือปีนขึ้นไปแหวกหลังคากันศาสตร์ให้เป็นช่อง
พอพ้นหลังคาไปก็ไปนั่งพักบนหลังคาก่อนแล้วปีนต่อไปยอดเสาไฟอะ
หลังจากนั้นเหมือนกับหม้อแปลงไฟฟ้าค่ะระเบิดแล้วช็อตแล้วร่างก็ติดอยู่แบบนี้ค่ะ
ปีนขึ้นไปอีกคือปีนขึ้นไปเป็นเหล็กฉากอะที่เขาวางป้ายอะ
น่ะไปนั่งแล้วก็พูดอยู่นั่นน่ะเขาก็พูดอะไรเราก็ฟังไม่ออกเราก็พูดอะไร
แล้วพอสักพักหนึ่งอะก็ปีนขึ้นไปบนเสาไฟเลยอืม
พอปีนแล้วเขาคงไปจับสายไฟอะมันก็ระเบิดเพราะมันมืดนะ
เราก็มองไม่ค่อยชัดมันก็ระเบิดไฟกระจายเลย
ไฟก็เลยดับไฟลุกไฟตกมาเต็มเลยอะ
แล้วพอเขาได้สติมาเขาก็ร้องให้คนช่วย ตำรวจสนบางขุนเทียนบอกว่า
พอพาตัวผู้ชายคนนี้ลงมาจากเสาไฟได้แล้วเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้ก็ยังสลึมสลือ
พอมีสตินะคะแต่ว่าตามตัวเนี่ยโอ้โหไฟไหม้เสื้อผ้าขาดวิ่นนะคะ
ก็พยายามจะถามแหละว่าชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหน
เจ้าตัวตอบว่าชื่อนิรันดร์ มาจากจังหวัดสุรินทร์นี่นะคะเขาบอกแค่นี้เลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็จะต้องเร่งตามตัวญาติพี่น้องคนรู้จักคนใกล้ชิดมาคุยแล้วค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้แล้วก็จะต้องมาดูแลผู้ชายคนนี้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้อาการก็ยังหนักอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ